ต่อที่หน้าจอทีวีเด็กก็ให้คำแนะนำผู้ใหญ่นะฮะรู้จักชินนิคูแมนเด็กรู้จักดีนะฮะ

เรื่องของเรื่องเป็นผลสืบเนื่องมาจากการฉีดวัคซีนของพี่ดอม
เหตระกูลหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จ

เฮ้ยนี่พี่ดอมเหรอภาพตัดแต่งเปล่าไม่ตัดไม่ต่อ
เหมือนฉีดฟิลเลอร์ที่ปากเลย

พี่ดอมบอกผมขอปากเดิมกลับคืนมา
พี่ดอมฉีดแอสต้าเซเนก้าเข็มแรก

ได้เรื่องเลยฮะอาการแพ้แตกต่างกัน
คุณแพ้ป่ะ เป็นผดเป็นผื่นบกพี่กบก็เป็นผดเป็นผื่นเหมือนกัน เป็นเป็นผด
ผมเนี่ยกินเยอะขึ้นเขาเข้าใจว่าเป็นอาการแพ้

ผมก็อาการเหมือนคุณแต่ของผมไม่น่าจะแพ้
ผมเป็นปกติ อันนั้นนิสัยนั่นนิสัย
คือพี่ดอมเนี่ยพอฉีดเข็มแรกกลับมาถึงบ้าน
รู้สึกว่ามันแสบคันปาก
และจากนั้นมาก็มีอาการบวมอย่างเด่นเห็นได้ชัดเลย

แต่จริงแล้วนี่คือผลข้างเคียงของการแพ้นะครับ
พี่ดอมบอกว่าตอนนี้คือตอนที่โพสต์เนี่ยไม่ได้ตอนที่เป็นแรกไม่ได้โพสต์
มาโพสต์ตอนหายแล้วแต่หลายคนบอกเออเหมือนจริง
นี่แกเอารูปนั้นมาตัดต่อคู่กับแกเหรอหรือ พี่ทำ ทีมงานเราทำ เออ เออ นั่นคินิคูแมนไงไอ้ขวา มืออะ ใช่ทีมงานเราทำ เหมือนมากเลย นะฮะพี่ดอมก็ทิ้งท้ายว่าให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยรบ เออ ครับ